เรามาเริ่มกันที่คนสวยคนนี้กันก่อนดีกว่านะคะ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะมีงานบวงสวงเราก็ตามเข้าไปคุณผู้ชมค่ะ
เป็นซีรีส์ฟอร์มยักษ์เลยชื่อเรื่องว่า
เป็นผลงานการกำกับของคนใกล้ตัวไม่ใกล้ไม่ไกลพี่เขตฐานทัพค่ะเพื่อนในวงการเนี่ยนะคะ
แล้วก็มีนักแสดงมากฝีมืออย่างพี่ก้องสหรัฐมาร่วมแสดงด้วยค่ะ

พี่แอฟได้ร่วมงานกับนักแสดงรุ่นน้อง
ก่อนหน้านี้ก็เป็นน้องต่อธนภพเนาะ
โอเคมีก็จิ้นกันอยู่เหมือนกันเรื่องก่อนนะ
แต่ว่างานนี้ค่ะเหล่าเอฟซีอดแซวไม่ได้นะ
บอกว่าพักหลังนี่นะแม่นนะ

หนุ่มรุ่นน้องไปเรียบร้อยแล้วล่ะจ้า

อย่าแซวมากเดี๋ยวเขากลัวเดี๋ยวคนอื่นกลัวเดี๋ยวเขาไม่กล้า
อย่าแซวมาก

แม่แอฟสวยมากคุณผู้ชมหน้าเด็กมาก
ตอบคำถามก็เป็นสไตล์พี่แอฟนะเหนียมเขินเหมือนเดิมนะคะ
นอกจากนี้ค่ะพี่แอฟก็ได้พูดถึงเรื่องการ์ดอวยพรที่น้องปีใหม่เนี่ย
เขียนอวยพรส่งกำลังใจให้กับคุณพ่อก็คือคุณสงกราน
หลังจากประสบปฏิเหตุรถจักรยานล้มจนอาการสาหัสนั่นเองนะคะ

แสดงความห่วงใยผ่านข้อความของตัวเองเนี่ยนะคะ

อวยพรไปด้วยก็ได้มีการถามถ่ายอาการหลังรักษาตัว
ตามปกติด้วยความเป็นห่วงนะคะ
ก็มีคุยบ้างค่ะค่ะ เพราะว่าเขาก็เจ็บหนักอะเนาะค่ะ จริง ๆ ก็คืออันนั้น
ปีใหม่ เป็นการที่ปีใหม่เขียนถูกไหมคะค่ะและแอฟก็เขียนด้วยก็ห่วงค่ะ

ใช่ค่ะก็อัปเดตกันตลอดอยู่แล้วค่ะ
เขาก็ยังมีความห่วงใยกันอยู่คุณผู้ชมค่ะ
แล้วพี่สงการโอ้โหอุบัติเหตุหนักครั้งใหญ่ขนาดนี้

เมื่อวานนี้นะคะเป็นบรรดาครอบครัวนะคะ
ออกงานกันค่ะไปเจอครอบครัวแรกนะคะ